นี่ดิฉันนั่งอ่านไปได้ยินท้องคุณก๊อฟนี่นะ

หิวใช่ไหมชวนกินพิซซ่าดีกว่า
แต่บอกเลยว่าเชฟอิตาลีเนี่ยอาจจะกำหมัดแน่นนิดนึง

แต่คราวนี้สาวไทยคนนี้เขาไปได้

แล้วบอกเลยว่าขายดิบขายดี
โดยเฉพาะหน้าแปลกที่เป็นอาหารไทยอย่างหน้าลาบ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ Um, in about twenty minutes, we're gonna have another.
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

ถ้ามันมีข้าวคือไทเกอร์ขอบคุณค่ะ

It's called ลาบ It's Thai, yeah.
ขอบคุณค่ะ
ไงล่ะ ลาบหมูบนหน้าพิซซ่าขายดิบขายดี

ใส่พริกใส่หัวคือใส่เครื่องไม่ยั้งเลย
มันเป็นการเปิดโลกให้กับชาวต่างชาติเนอะ
อย่าว่าแต่ชาวต่างชาติเปิดโลกให้เราเหมือนกัน

ของสาวไทยคนนี้ใช้ชื่อว่ากิ๊กอินเมกา
หลังจากที่เธอไปแต่งงานกับคนสหรัฐอเมริกา

ภาษาอังกฤษเธอดีพูดเก่งมาก
เธอได้ฟิวชั่นอาหารไทยที่เธอสนัดค่ะคุณผู้ชม

จริงเหรอพิซซ่าแผนงเนื้อเธอก็มีขายดีเหมือนกัน

แล้วก็ตอนแรกแหม หลักการการตลาด
แจกฟรีก่อน หน้ามันแปลกๆไงกลัวเดี๋ยวคนต่างชาติไม่เข้าใจ
ฟรีให้คนงานชาวเม็กซิโกในไซส์งานก่อสร้าง
ลองกิน แปดสิบ ชิ้นค่ะ เป็นการทดลองการขาย
ปรากฏว่าเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ได้ชิมอย่างมากเลย
เนื่องจากว่าชาวเม็กซิกันนะเขาบอกว่ามักจะนิยมกินเผ็ดอยู่แล้ว
แล้วก็ชอบอาหารที่แบบใส่หัวหอมเยอะ
ถ้าคุณผู้ชมฟังนะเธอบอกว่าเนี่ยมีหัวหอมด้วยนะฮะ
เมื่อผ่านไปชั่วโมงเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม
พิซซ่าหน้าลาบหมูแปดสิบชิ้นของเธอหมดเกลี้ยงเลย
คือคนแรกชิมปุ๊บอุ๊ยอร่อยไปบอกเพื่อนในแคมป์คนงานมากันเยอะเลยนะฮะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยรับอาหารไปแม้ว่าจะไม่ได้เสียเงิน
แต่เขาจะให้เป็นทริปกลับมาซึ่งในวันนั้นเนี่ยนะเธอบอกเลยว่า
ได้ทิพย์ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท
จากการ แจกอาหาร
อาหารก่อนไอ้ส่วนที่เธอขายเธอก็มี
แต่ว่าอันนี้รสลาบหมูเนี่ยเธอแจก
นะคุณผู้ชมไปเสิร์ชเลยชื่อกิ๊กอินเมกา
เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งเลยคุณผู้ชมนะ

นี่ถือว่าพี่สร้างชื่อให้ประเทศอีกเลยนะ

พิซซ่าหน้าลาบหมูพิซซ่าหน้าแผนงเนื้อ
ตอนนี้ ตอนนี้อยากเอาข้าวเหนียวจกลาบมากเลย หิว แปลกเยอะ
คุณกิ๊กขายดิบขายดีตลอดไปนะคะโอ้โหสุดยอด

ใส่ซอสเขาก็งงแล้วเหมือนกันนะเออเอามา

ไปต่อไม่ถูก เอาคุณผู้ชมเราพักกัน